นักจิตวิทยาก็ออกมาเตือนนะครับว่าถ้าดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โศกนาฏกรรมในครั้งนี้เนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
หลายคนก็ไปถ่ายคลิปแล้วก็มีคำถามว่าทำไมถึงไม่เข้าไปช่วยเหลือ
จากเมื่อก่อนเนี่ยคือต้องรอติดตามรับทราบข่าวสารจากสื่อต่างๆ
แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่สามารถจะเป็นคนที่จะ ส่งข้อมูลต่างๆได้
เป็นคนทำสื่อได้แล้วนะครับเพราะว่ามีสมาร์ทโฟนในมือก็สามารถจะถ่ายภาพต่างๆได้
พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในรถตู้มรณะสายกรุงเทพจันทบุรี
ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับโดยบอกถึงพฤติกรรมของคนที่อยู่ในเหตุการณ์
หลายคนเลือกจะถ่ายคลิปไม่พยายามที่จะหาทางช่วยเหลือ
จนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมาย ทั้งที่เห็นด้วยและก็ต่อว่า
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ ส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยกับเจ้าของโพสต์ดังกล่าว
จากมองว่าสถานการณ์ในบางครั้งต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ
และผู้ที่มีอุปกรณ์พร้อมช่วยเหลือเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ในเรื่องนี้ครับนายแพทยงยุทธวงพิรมสารที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคงไม่สามารถจะตัดสินได้ว่า
ผู้ที่ถ่ายคลิปมีความพยายามในการช่วยเหลือหรือเปล่าแต่เหตุการณ์นี้สามารถ
จะบอกอะไรบางอย่างได้ สิ่งที่สะท้อนอย่างชัดเจนก็คือ
อิทธิพลของโซเชียลมีเดียเปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชนครับ
จากอยู่ในสถานะคนที่จะต้องคอยรับสื่อรับข้อมูลตอนนี้ทุกคนมีสิทธิ์
ที่จะทำหน้าที่เป็นสื่อได้โดยการถ่ายภาพถ่ายคลิป
โพสต์ข้อความต่างๆด้วยตัวเอง จึงอยากจะฝากครับ
ถึงทุกคนให้ตระหนักถึงจัญญาบันให้นึกถึงบรรทัศน์เดียวกัน
อย่างเช่นไม่นำภาพความทุกข์ทรมานความรุนแรงรวมไปถึงการไม่เปิดเผย
เรื่องส่วนตัวของผู้อื่นเป็นต้น หรือง่ายๆก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเองนะครับ